บางคนเหมือนกับเป็นรับจ้างคือไม่ได้สังกัดบริษัทอย่างชัดเจนว่ามีงาน
เขาจ้างงานได้งานประจำนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นทำงานรับจ้าง
ปกติก็รับจ้างเพื่อที่จะไปทำก่อสร้างอาจจะเป็นรายเล็กรายย่อยอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีคนจ้างอย่างนี้กลุ่มแบบนี้เนี่ยเข้าไหมคะ?
ที่จะได้รับห้าพันหกเดือนเนี่ยค่ะ
ครับเอ่อตอบตรงตอบสั้นๆเลยนะครับว่าไม่ตรงตามเกณฑ์ครับ
ไม่ตรงตามคุณสมบัติที่จะได้รับ เงินเยียวยาผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับนะ
โดยที่ ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเลยนะครับไล่นะครับถึงสิบอาชีพที่จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ การเงินเยียวยานะครับผ่านมาตรการนี้นะครับ
อันแรกเลยคือมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เป็นผู้ว่างงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่จะเกิดพิษโควิด
กลุ่มที่สามคือกลุ่มข้าราชการ กลุ่มที่สี่คือพนักงานรัฐ กลุ่มที่ห้าคือผู้ที่เกษียณอายุแล้วและรับบำนาญอยู่ นะครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่หกคือนักเรียนนักศึกษา กลุ่มที่เจ็ดคือเกษตรกร กลุ่มที่แปดคือผู้ค้าขายผ่านออนไลน์ ค่ะ
กลุ่มที่ เก้า คือเอ่อพนักงานรับจ้างก่อสร้าง และกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มโปรแกรมเมอร์ ค่ะ
เรียนมาที่รับจ้างก่อสร้างค่ะรับจ้างก่อสร้างนิยามนี้คืออะไรคะ นะครับนะ
รับจ้างก่อสร้าง ที่ที่เป็นผู้รับเหมาหรือว่าเป็นพนักงานแรงงานในการในการมาใน
พนักงานแรงงานที่ไปที่ไปทำงานก่อสร้างรายวันนะครับนะครับนะครับผม
แล้วก็มายื่นมายื่นแสดงสิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ตรงจุดนี้นะครับนะก็จะไม่ได้รับการพิจารณา
ซึ่งรับจ้างก่อสร้างในที่นี้เนี่ยแปลว่าเขามีบริษัทสังกัดชัดเจนใช่ไหมคะถึงไม่เข้าเกณฑ์นะคะ

แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้มีบริษัทสังกัดล่ะคะแต่ว่าเขาเหมือนกับไม่แน่ใจว่าควรจะใช้คำนิยามอะไร
แต่ว่าคือมันแล้วแต่งานอะไม่ไม่ได้มีบริษัทแต่ว่ารวมกลุ่มกันว่ามีงานไหนเราก็ไปมีงานไหนเราก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ

อันนั้นสามารถลงทะเบียนผ่านได้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับอาชีพอาชีพอิสระนี้สามารถเข้าได้ครับใช่ครับถูกต้องอ่าอันนั้น เข้า
ถึงแม้ว่าเราจะเรียก งานส่วนใหญ่ที่เขาทำเหมือนกันว่าเป็นคนรับเอ่ออะไรอะคนคนงานรับจ้างก่อสร้างใช่ไหมคะ นะครับ
ใช่ครับแต่เขาก็ถือว่าเป็นหมวดอาชีพอิสระครับ
แต่ทีนี้เวลาลงทะเบียนค่ะ

เบียนเกิดไปบอกอ๋อส่วนใหญ่ที่รับจ้างอิสระเนี่ยคือรับจ้างก่อสร้างป๊าด เอ ไอ คัดเขาทิ้งเลยสิคะ โอ ใช่ไห้ มคะ ครับ เอ่ออันนี้เนี่ย ใช่ใช่อันนี้มัน อันนี้ต้อง อันนี้ต้องอยู่ที่เทคนิคคนลงทะเบียนด้วยป่ะ คะผู้ช่วย
ต้องอยู่มันต้องอยู่มันเออมันต้องอยู่ที่เทคนิคในในในในเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคนิคแล้วนะครับนะ
ดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อรับไปรับไปเช็คตรงนี้ให้
เพิ่มเติมดีกว่านะครับแต่ว่าที่ที่พูดมาเนี่ยคือเขาไม่ได้สังกัด
ในส่วนของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเขาเป็นอาชีพอิสระใช่ไหมครับ
แล้วก็ใครจะมาจ้างเขาเขาก็พร้อมที่จะไปในตรงนี้ผมเข้าใจว่าเขาเป็นอาชีพอิสระ
ไม่สังกัดบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ใช่ค่ะแต่ทีนี้แต่นี้
ถ้าความเข้าใจของเขาคือว่าอ๋อก็ส่วนใหญ่เขาที่เขารับจ้างคือเขาไปก่อสร้างนั่นแหละอ่าอย่างเงี้ย
มันเท่ากับว่าถ้าสมมุติเขากรอกจริงแปลว่าเขาถูกตัดทิ้งถูกป่ะคะ
ใช่ถ้าเกิดเขากรอกว่าเป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยถูกตัดทิ้ง
เอาแบบเร็วนะคะในกรณีของโอ้โหมันมีหลายอันมากเลย
ในกรณีของคนที่จะอุทธรณ์เนี่ยรัฐกำหนดไว้แล้วว่าคืออุทธรณ์ไม่ได้
คือตัดสินไปแล้วคือจบถูกไหมคะคือถ้าใครไม่ผ่านคือไม่ผ่าน

อย่างนี้สมมุติถ้าถ้าจอมขวัญนะคะรับเหมาก่อสร้างไม่ใช่รับเหมาก่อสร้าง
คือรับจ้างเป็นอิสระแต่ว่าส่วนใหญ่ไปก่อสร้างแล้วดันไปกรอกว่าตัวเองก่อสร้าง
จอมขวัญก็ไม่สามารถเดินไปบอกผู้ช่วยได้แล้วสิคะว่าอ๋อคือไม่รู้ว่าก็เลยกรอกไปตามจริงอย่างเงี้ย
ครับ ก็อันอันนั้นเนี่ยคงคงเมื่อมันเข้าระบบไปแล้วนะครับ
และถูกตัดสิทธิ์ออกไปถูกต้องครับเขาจะเสียสิทธิ์ นะ ครับนะ ขอ อีกนิดนึงค่ะผู้ช่วยเอาแบบเร็วๆอีกนิดนึงค่ะจริงๆเวลาหมดแล้วคือว่าอย่างกรณีของคนที่
ยังเป็นลูกจ้างพนักงานอยู่แต่ว่าบริษัทให้เซ็นเหมือนกับจะเรียกวันลาอะไรก็แล้วแต่แล้วคือเงินมันโดนตัดไปตามวันที่ทำงานจริงด้วย
คือคนอย่างนี้คือรับเงินน้อยลงจริงลำบากจริงก็ไม่เข้าถูกไหมคะ
คนที่ได้รับพิษโควิดนะครับและทำให้รายรับประจำลดน้อยลง
ไม่ว่าจะเป็นถูกตัดชั่วโมงและรายรับลดลงหรือว่า บริษัทไม่เปิดนะครับ
ปิดทำการไม่มีรายได้ สามารถที่จะเข้ามาเข้าข่ายในคุณสมบัติของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ครับ
ไม่ไม่ค่ะแต่แต่ถ้าเป็นแค่เหมือนกับลดวันทำงานและลดเงินไปตามวันทำงานด้วย
แล้วก็เป็นเซ็นเอกสารอะไรกันภายในนะคะหรือว่าเป็นคือเป็นการตัดลดรายได้นะคะ
แต่ว่ายังมีสังกัดอยู่บริษัทยังเปิดอยู่แต่ว่าอาจจะลดวันทำงานลงมาหรือใดก็แล้วแต่

เข้าข่ายนะครับเข้าข่ายนะครับอย่างที่ผมเรียนถ้าเกิดเขาสามารถชี้แจงได้ว่า
รายรับของเขาได้รับผลกระทบนะครับนะสามารถที่จะเข้ามาผ่านมาตรการนี้ได้ครับ
ผมพอจะมีเวลาสักหนึ่งนาทีไหมครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาช